คือตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเวทีร้องหมอลำแล้วนะ

ต่อให้ฉันมาขายลาบก้อย

โอ้ย ละโน โอ้ย แล้วว่าป้าเอ้ยป้าห้องหาวตกถึง
เท้าได้เอิ้นสั่ง ฝากมีของแซ่บเลย

เป็นยังไงคุณ
ลูกคอคุณป้าเนี่ยเออเออเออเออ

ไม่ไหวเลยไม่ไหวตั้งแต่ชั้นแรก

คือแม่มาเสิร์ฟเองแล้วก็คอยขับกล่อม

อายุหกสิบปีแล้วยังแข็งแรงอยู่เลย

ก็เป็นนางเอกหมอลำคณะดังทุกวันนี้นะ
แม่ไม่ได้ขึ้นเวทีร้องหมอลำดู
คุณดูคุณดูคนที่มากินข้าวสิ
มากินลาบก้อยสิโอ้ยโยกคอยักษ์ไหล่ตามอะ

ตอนนี้แม่มาขายลาบชื่อร้านนะนะลาบหมอลำ
เสิร์ฟไปก็ร้องลำเต้ยให้กับลูกค้าฟังไปนะคะ
เราก็คุยกับแม่นะแม่พิกุณฑองเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าแม่นะเป็นหมอลำมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า
ปีหนึ่งเก้าคุณผู้ชมเกิดยังคะตอนนั้นเนี่ยคุณแม่อายุสิบสี่ปี
แล้วสังกัดแรกเนี่ยนะก็คือคณะขวัญใจกาลสิน
แล้วก็ย้ายไงย้ายมาอยู่คณะของคุณพ่อทองมีมาลัย
ศิลปินเพลงลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง
หลังจากนั้นก็มาอยู่คณะเพชรอุบลของปฉลาดน้อย
ส่งเสริมศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำด้วยนะคะ
หลังจากนั้นแม่ก็มาผันตัวทำคณะหมอลำเอง
ชื่อวงแม่อะไรอะชื่อวงเพชรพิกุณทองค่ะ
หลังจากนั้นมันก็อาจจะไม่ได้รุ่งเรืองนัก
แม่ก็ไปอยู่กับคณะแดนดอกบัว อยู่ได้ไม่นาน
ทางอาจารย์คมทวินเสียชีวิตแม่ก็เลยตัดสินใจแล้ว
ก็ยกเลิกการเดินสายหลังจากนั้นแม่ไม่ได้สังกัดคณะไหนแล้ว
ฉันมาขายลาบก้อยของฉันนี่แหละรับงานเองตั้งแต่ปีห้า
จนถึงทุกวันนี้ถามว่าแม่แม่แม่ขายลาบก้อยอย่างเดียวหรือว่า
ตอนนี้แม่ยังไปร้องหมอลำอยู่บอกเอาไปไปพวกงานลำส่งวิญญาณหน้าศพอะ ครับ
แม่ก็ไปนะงานบุญงานอวยพรงานทำบุญสังฆทานอะไรก็ได้อะ
จ้างแม่มาแม่ไปหมดแล้วก็จะมีหมอแคนไปด้วยคนหนึ่ง
คุณผู้ชมบอกเอาไว้เผื่อใครอยากจ้างแม่ไปได้นะคะ
งานหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทชั่วโมงนึงแล้วแต่งานค่ะ
วันไหนที่ไม่ได้มีงานต้องไปร้องหมอลำแม่ก็มาขายลาบก้อยแบบนี้
อายุแม่เยอะแล้วนะแม่ก็ไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร
อันนี้ที่แม่บอกมาขายลาบก้อยแบบนี้ก็มีพอกินพอใช้แล้วค่ะ

ก็รับงานใกล้ๆไม่ไปไกลไม่ได้นะคะเพราะว่ามาอยู่ในจุดนี้ดูแลลูกหลานนะคะ
แก่แล้วนะคะแก่แล้วก็อยู่ในจุดนี้เลย นี่ไงใครที่อยากฟัง
ร้องหมอลำแวะไปได้นะคะไปได้เลยร้านลาบหมอลำอยู่ที่ศรีสะเกดค่ะ
กินลาบอร้อยแซ่บแล้วเนี่ยนะก็ยังได้ฟังแม่ร้องหมอลำไปด้วยนะคะ
กินลาบไปด้วยแล้วเราก็ลำไปด้วยได้ไหมฟังแม่ร้องนะครับ